วันนี้หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานเป็นวันหยุดของใครหลายคนนะคะ
แต่กระทรวงการคลังไม่หยุดค่ะ
วันนี้ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนจากเรื่องของเราไม่ทิ้งกันเงินเยียวยา ห้าพัน บาท

ประชาชนเนี่ยเขามารอกันตั้งแต่เช้ามืดเลย
แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีการจัดการในเรื่องของการรอคิวต่างนานา

คนเยอะมากเขาบอกวันนี้น่าจะรับเรื่องไปประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เคสได้นะคะ
นี่เป็นฟุตปาดบริเวณประตูสี่กระทรวงการคลังนะคะ
ลากยาวไปจนถึงประตูหนึ่งฝั่งริมคลองประปาเลย
มีคนมายืนรอต่อคิวยื่นคำร้องเรียนไม่ได้สิทธิ์ห้าพันบาท
การลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเยอะมากนะคะ
ซึ่งภาพรวมตลอดทั้งวันก็ถือว่าเรียบร้อยดีค่ะ
นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวง
ทั้งกรมสรรพากรสรรพสามิตศุลกากรบัญชีกลางกรมธนารักษ์
ให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลความเรียบร้อย
คอยดูเรื่องการเว้นระยะห่างดูเรื่องการแจกน้ำดื่มนะคะ
พอเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นก็สามารถทำงานเชิงรุกได้
คือมีการเข้าไปพูดคุยเป็นรายคนตั้งแต่อยู่ในแถวแล้วค่ะ
จากเดิมคือต้องมารอรับบัตรคิวแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เรียกมาพบที่โต๊ะ
ซึ่งโต๊ะก็มีอยู่แค่ห้าตัวมันก็จะค่อนข้างเบียดเสียด
แล้วก็ทำได้ล่าช้าแต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เยอะขึ้น
เริ่มมีการรับเรื่องเบื้องต้นจากในแถวแล้วไง
จะได้ไม่ต้องมานั่งเล่าทีเดียวรอคิวทีเดียวนะคะ
เขาบอกว่าวันนี้น่าจะรับเรื่องร้องเรียนมาได้ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เคส
จากเดิมเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าจะแจกบัตรคิวรับเรื่องร้องเรียนวันละสี่ร้อยเคสนะคะ
นอกจากนี้มีจิตอาสาเคเยาวราชค่ะนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใส่ไข่กว่าห้าร้อยชุดมาแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยนะคะ
นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ลงพื้นที่มาดูแลความเรียบร้อยเองด้วย
รับร้องเรียนเนี่ยนะอีกครั้งหนึ่งก็คือวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมค่ะ
เพราะว่าวันจันทร์ที่สี่เนี่ยเป็นวันหยุดราชการวันนั้นก็จะหยุดให้บริการไป
และมีการเปลี่ยนจุดให้บริการรับคำร้องกับประชาชน
จากประตูสี่เปลี่ยนเป็นหน้าประตูสองหรือบริเวณใต้ทางด่วนพระรามหกค่ะ
ส่วนใครที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไปแล้ว
ตอนนี้เขาบอกว่ามีประมาณสิบหกล้านคนเนี่ย
ตอนนี้จ่ายไป สิบเอ็ด ล้านแล้วนะคะ ก็จะเหลืออีกประมาณ ห้า ล้านคนเท่านั้น
เหลือกระบวนการทบทวนสิทธิ์ส่งข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เท่านี้แหละ
ก็โครงการจะพยายามจ่ายเงินให้ผู้ที่ได้สิทธิ์ทั้งหมด
แล้วก็ปิดโครงการให้ได้ภายในวันที่ แปด พฤษภาคม
คือหวังว่าภายในแปดพฤษภาคมนี้
ทั้ง สิบหก ล้านคนจะได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทล็อตแรกครบทุกคน
ส่วนกลุ่มเปราะบาง สิบสาม ล้านคนที่ตกหล่นจากการให้ความช่วยเหลือนะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มคนขายของที่
กลุ่มคนชายขอบที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต
กลุ่มบุคคลล้มละลายกลุ่มคนไร้บ้านเด็กแรกเกิด
เรื่องนี้ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาได้สั่งให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่าพมไปสำรวจและเสนองบประมาณมาให้กระทรวงการคลังพิจารณาแล้วนะคะ
ก็หวังว่าจะให้ความช่วยเหลือได้ทันกลางเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
ส่วนกลุ่มผู้ค้าออนไลน์ข้าราชการบำนานนักศึกษาจบใหม่
และผู้ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพหรือคนที่ว่างงาน
ฟังดีคุณไม่ได้รับสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยาค่ะ